ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนี่ก็ระทึกเลยนะฮะมีหนุ่มคนหนึ่งก็เป็นนักร้องนะครับ
ทำงานก็เลิกดึกหน่อยนะครับเมื่อวานนี้ตอนเช้ามืดก็เกือบเช้า
ตีสี่ฮะเกือบเช้าอะเขาก็ขับรถกลับบ้านกับแฟนสาวนะครับ
ระหว่างทางเนี่ยไปเจอรถบีเอ็มคันหนึ่งขับไล่ตามมา อืม
แล้วมาปาดหน้าพอปาดหน้าได้เนี่ยพุ่งชนเลยนะฮะสุดท้ายคนก่อเหตุเนี่ย
ญาติเข้ามาแล้วแล้วก็หงายการ์ดว่ามีอาการป่วยทางจิต
เดี๋ยวดูเหตุการณ์หน่อยนะฮะ
มันจะมาชนแล้ว พี่พี่พี่ เฮ้ยพี่พี่
ใหม่กูไอ้เอ้ย ที่รักเอ้ยขอโทษขอโทษ อ่านี่ฮะ
สะพานมหาเจษฎาบดินในพื้นที่นนทบุรีถึงขั้นแบบกลับรถกลางสะพาน
เสียงกรีดร้องนี่คือแฟนของคนขับรถเจ้าของรถที่เป็นนักร้องหนุ่มนะฮะ
ดักข้างหน้าแล้วก็จอดอยู่เนี่ย อ่าแล้วก็บอกอ่าเนี่ย มัน
ตามมาแล้วครับพี่อะไรเนี่ยคือเขาโทรแจ้งตำรวจ อ่า อืม
ทีแรกเนี่ยตอนถูกขับไล่ตามมาเนี่ย เจ้าของรถเนี่ยคือ คุณบูมนะฮะ
เนี่ยเขาเห็นแล้วไอ้คันนี้มันขับไล่ตามเข้ามาไล่บี้เข้ามาไล่กวดเข้ามา
ซึ่งเขาบอกเขาไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะ เขาเลิกงานเสร็จประมาณเนี่ย ค่ะ
ตีสี่แล้วขับรถไปกับแฟนตั้งใจจะไปทำบุญก่อนด้วยแล้วเดี๋ยวจะเข้าบ้าน
นี่ขับไล่ตามมาเขาก็โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง จากนั้นหนึ่งเก้าหนึ่งเขาก็
ประสานต่อแจ้งพิกัดไปยังพื้นที่ก็คือแถวนนทบุรี นี่แล้วก็ ไล่มา
แล้วก็แซงขวามานี่หยุดจี้ตูดมานะฮะแล้วก็ออกพยายามออกขวา
จนไปเป็นคลิปที่เราเห็นตอนแรกอะจังหวะนั้นเนี่ย
เพื่อจะถามว่าเอออยู่ตรงไหนแบบไหนอะไรยังไง

มันจะมาชนแล้ว พี่พี่พี่ เนี่ยพี่พี่
พี่เนี่ยอันนี้คือคุยกับคุยกับตำรวจอยู่

ชื่อวรพบสัมพันธ์อายุสามสิบสองปีนะฮะ

คุณบูมบอกจากนั้นผมก็ต้องขับหนีต่อนะฮะ
เพราะว่าที่ขับเนี่ยถูกไล่มาตั้งแต่หน้าห้าง

ซึ่งยืนยันว่าไม่ได้ไปมีปัญหาอะไรเลยนะฮะ
เบี่ยงออกซ้ายเลี่ยงมาทางขึ้นสะพานมาแถวเมืองนนท์
ก็ยังถูกไล่ตามอีกนะครับ
ถูกชนนี่เขาเปิดไฟสูงใส่

ก็ประสานให้มาต่อยังท้องที่ที่ขับรถเข้ามาถึงนะฮะ
โทรประสานกับท้องที่ยังไม่ทันขาดคำถูกชนนะฮะ
คู่กรณีลงมาจากรถเนี่ยไม่รู้ในมือถืออะไร

ค่ะนะก็เลยถอยหักหลบแล้วก็ขับหนี
แต่คู่กรณีก็ยังถอยมาชนท้ายอยู่อีกทีนึงนะฮะ
หลุดมาได้ก็เลยรีบบึงมาโรงพักก่อน

ญาติเขาบอกป่วยมีอาการทางจิต
แต่คุณ บูมบอก จิตยังไงคือ ผมก็ออก ในแยกที่ผมออก
หลังจากมาโรงพักอันนี้รถคุณบูมรถเก๋งสีขาว
คุณบูมบอกป่วยจิตยังไงผมเห็น
เดินออกไปแล้วก็โบกแท็กซี่เรียกแท็กซี่กลับบ้าน อืม
คือผมก็กลัวนะตอนที่เขาลงมาผมก็กลัวแล้วครับ
แต่ตอนที่เขาชนเนี่ย ผมอะ คิดไม่ออกเลยเพราะผมก็กลัวจะโดนแฟนผม ผมมี
แต่ผมคิดแล้วว่าถ้าผมถอยกว่านี้อีก
มันจะมีระยะชนแรงกว่านี้ผมเลยเบรกแค่นั้นครับ
การกระทำของเขามันไม่เหมือนคนเป็นโรคจิตเวทอะ
ใช่ขับรถได้แล้วอยู่ดีๆก็ตามมา
ดูในคลิปนะครับ ประมาณยี่สิบกว่านาทีเลยนะครับ
ซึ่งเป็นเวลาที่นานเลยครับ
คือคุณบูมบอกถ้าเขาถอยไปอีก อีก ฝั่งหนึ่งก็จะมีที่ ให้เร่ง ให้เร่ง เครื่องเข้ามาได้เพิ่มอีกอะณตอนที่เขาลงมาน่ากลัวแล้ว แต่ไอตอน ชนเนี่ย
มันก็จะแรงกว่าเดิม เขาก็เลยตัดสินใจเอาแค่ตรงนี้พอ
มันจะได้ชนได้ความแรงที่อัดเข้ามาเนี่ยได้เท่านี้
แต่ตรงนี้เดินมาเนี่ยน่ากลัวนะเป็นเราเราก็ไม่รู้ถืออะไรมานะ
ทุกผู้ชมครับส่วนนี่เสียงที่ผู้หญิงที่กรีดร้องอยู่คือคุณนุ่นนะฮะ
ที่นั่งอยู่กับคุณบูมเมื่อสักครู่นี้นี่คุณนุ่นนะครับ
บอกตอนนั้นน่ะยอมรับว่าโอ้โหมันตั้งสติไม่ได้จริงก็เลยกรีดร้องออกมา
เพราะว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาก่อน
โชคดีที่แฟนหนุ่มของเธอเนี่ยมีสติ
ก็เลยสามารถหนีรอดมาได้แล้วก็ขับรถมาถึงโรงพักนะครับ
ภูมิกับการสพบางศรีเมืองนะฮะ
พื้นที่เกิดเหตุนะครับนนทบุรีนะครับ
บอกว่าตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ

หลังจากที่รู้เรื่องของรถนี่อะไรต่างพวกนี้นะฮะ
แล้วก็ยึดรถมาแล้วคนก่อเหตุพูดจาวกวนนะ
แล้วญาติก็เอาเอกสารรักษาอาการทางจิตเนี่ยมายืนยัน
บอกว่าเขาเป็นผู้ป่วยทางจิตรักษาอาการมาตั้งแต่ปี สองพัน
แต่ท่านภูมิกับการสพบางศรีเมืองนะครับ
พันตรวจเอกนบทรวาชัยยุงท่านบอกไม่เป็นไร
ก็เดี๋ยวส่งไปตรวจที่โรงพยาบาล
ถ้าหายก็ต้องมารับโทษนะไม่ใช่ว่าหายแล้วไม่ต้องรับโทษนะครับ
ทั้งเรื่องของยาเสพติดแล้วก็แอลกอฮอล์เนี่ย
พบสารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ก็คือยาบ้าอยู่ในร่างกาย
แล้วก็มีประวัติเคยถูกดำเนินคดีเสพและขับแล้วก็เสพยาเสพติดมาก่อนหน้านี้ด้วย
ส่วนคนก่อเหตุนะฮะผู้สื่อข่าวของเราก็โทรไปหาเขานะครับ
ก็เจอภรรยาเขานะครับเขายอมรับว่าสามีเนี่ย
ทางจิตจริงเข้าไปรักษาตัวได้สักห้าปีแล้ว
แล้วเป็นคนชื่นชอบรถเป็นพิเศษ ชอบขับรถไปไหนมาไหนเอง ค่ะ
เอาแล้วปล่อยได้ยังไงอะคะแล้วช่วงเวลาตีสี่อย่างเงี้ยหรอ
เห็นไหมคือใบขับขี่ความจริงเขาก็ไม่เขาก็ไม่ให้นะไม่ให้ขับรถนะ
อาการทางจิตเนี่ยนี่ฮะ คืนวันเกิดเหตุเนี่ย
ไม่รู้ว่าสามีเนี่ยออกจากบ้านไปไหนเหมือนกันเพราะว่าไม่ค่อยได้คุยกัน

อ่ารถของคุณบูมนะฮะ รถเก๋งคันสีขาวก็ยังจอดอยู่ที่โรงพักนะครับ
ป้ายทะเบียนหลุดกันชนหน้าแตกกระจังหน้าแตกนะฮะ
อ่าก็มีสีถลอกตรงนี้นะครับส่วนบีเอ็มคันก่อเหตุนะฮะ
นี่ก็ ข้างหน้านี่แหละที่พุ่งชนเขาเข้าไปนะครับ
กระจังหน้าก็หลุดนะฮะตำรวจบอกว่าแม้ว่าญาติเนี่ยจะอ้างว่าคนก่อเหตุมีอาการทางจิตนะครับ
แต่ก็แจ้งข้อหาไว้ก่อนแล้วนะครับคือทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์นะครับ
ส่วนเรื่องพยายามฆ่าเดี๋ยวต้องขยายผลเพิ่มเติมก่อนนะครับ
เรื่องสารเสพติดที่เจอในร่างกายก็ต้องแจ้งข้อหาเหมือนกันนะครับ
และถ้าส่งตัวไปตรวจสอบนะตรวจสอบเอกสารทางการแพทย์
พบว่ามีอาการทางจิตจริง ญาติก็โดนด้วยนะฮะ
ภูมิกับการสพบังศรีเมืองบอกเดี๋ยวจะแจ้งข้อหากับญาติของผู้ชายคนนี้ด้วย
ฐานปล่อยประละเลยปล่อยให้ผู้ป่วย ที่มีอาการทางจิตออกมาก่อเหตุ
เพราะเขาต้องดูแล ใช่ปล่อยแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าคนอื่นเดือดร้อนนะคะ